คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัย
สาวที่นิยมใส่เสื้อผ้าที่มีเครื่องประดับติดอยู่บนเสื้อผ้านะครับ
เพราะว่ามีการตรวจพบว่าเสื้อผ้าเหล่านี้นะครับที่มีเครื่องประดับนั้น
ที่เครื่องประดับเนี่ยมันมีสารแคทเมียมเจือปนอยู่นะครับ
สารนี้อาจทำให้เป็นโรคมะเร็งนะครับ
แล้วก็ทำให้เสี่ยงต่อการมีลูกยาก
อาจทำให้ลูกมีอาการผิดปกติได้

ผู้หญิงหลายคนคงคุ้นเคยกับเครื่องประดับที่ติดมากับเสื้อผ้าเหล่านี้
แม้มันจะไม่ได้มีราคาแพงและบางชิ้นได้มาฟรี
แต่มันกลับช่วยให้เสื้อผ้าหลายชุด
และหญิงสาวหลายคนโดดเด่นขึ้นมาได้
แต่ในความสวยที่เสริมให้เสื้อผ้าแต่ละชุดลงตัวมากขึ้น

เพราะจากการสุ่มตัวอย่างทดสอบโดยศูนย์อนามัยสิ่งแวดล้อม
ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ
พบว่าภายใต้ความสวยงามและรูปทรงที่ดูหรูหรา
กลับมีสารแคทเมียมโลหะอันตราย
ที่เครื่องประดับบางชิ้นพบในสัดส่วนร้อยละสี่สิบ
ขณะที่บางชิ้นพบสารแคทเมียมเจือปนอยู่ถึงร้อยละ เก้าสิบ
ทั้งที่ตามกฎหมายของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ห้ามมีสารแคทเมียมปนเปื้อนเกินร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม เท่านั้น
แคทเมียมจะไม่สามารถดูดซึมผ่านผิวหนังได้ง่าย
มองว่านี่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัว
เพราะแคทเมียมเป็นอันตรายต่อไตกระดูก
และเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง
รวมไปถึงส่งผลต่อการมีบุตรด้วย Cadmium is an incredibly toxic metal. Like lead, it causes birth defects. It makes it harder to
Maintain a pregnancy, and it also makes it harder to get pregnant in the first place. แต่การพบแคดเมียม
ในของใช้ใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องใหม่

เคยมีการตรวจพบโรงงานในประเทศจีน
แคทเมียมผลิตเครื่องประดับสำหรับเด็ก
ซึ่งก็นำไปสู่มาตรการป้องกันอย่างจริงจัง
และการกลับมาพบสารแคทเมียมอีกครั้งในเครื่องประดับ
แทนผู้ค้าจากสมาคมค้าเครื่องประดับแฟชั่นผิดหวัง

ในทุกวงการล้วนมีคนไม่ดีแฝงอยู่
Find the cadmium is still showing up, and uh, you know, there you cannot leg- legislate uh, against the bad players, you know, and uh, unfortunately there are always going to be bad players at hand uh, in in whatever you're doing. ในฐานะผู้ค้าที่เห็นการปรากฏของสารแคดเมียมเกิดขึ้นอีกครั้ง
ได้เรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหามาตรการ
เพื่อสร้างมาตรฐานการผลิตแบบเดียวกันทั่วโลก
ส่วนบรรดาห้างค้าปลีกรายใหญ่หลายเจ้า

จะตรวจสอบสินค้าที่นำมาจำหน่าย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน